ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งแล้วโอ้โหมีผู้หญิงอายุหกสิบสองปีอยู่ในบ้านด้วยอะ
นี่แหละฮะโอ้โหเหตุเกิดช่วงค่ำเมื่อวานนี้เอง
สักทุ่มครึ่งอะคุณผู้ชมบ้านเลขที่ร้อยเก้า
อยู่ที่หมู่สามตะบนเวียงเหนือครับ เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะ โอ้โห
ชาวบ้านก็ไม่ได้นอนกันอะรีบไปดูกันเลยว่าคุณป้าที่อยู่ในบ้านเป็นอะไรหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่สมาคมสิริกรบรรเทาสาธารณภัยจุดเวียงชัยครับ ไปพร้อมกับทีมรถดับเพลิง
พอไปถึงเนี่ยเจอไฟกำลังลุกไหม้บ้านอย่างรุนแรงเลยแล้วก็อย่างที่บอกคือมีคนอยู่ในบ้านหนึ่งคนเป็นคุณป้าวัยหกสิบสองปี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เร่งฉีดน้ำดับไฟเป็นชั่วโมงนะกว่าจะคุมเพลิงไว้ได้โอ้โหแล้วดูสภาพข้างใน
โอ้ยนี่ศพเหรอเนี่ย ใช่ครับคุณผู้ชมฮะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ นี่คือร่างของคุณฟองจันทร์เมืองลือครับ คุณป้าวัย หกสิบสี่ ปี
ท่านโดนไฟคลอกอยู่ชั้นล่างของบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ต้องไหว้ศพของคุณป้าเลยครับ
ข้าวของต่างๆถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเลย เบื้องต้นก็คาดว่าต้นเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนี่แหละ
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ส่วนร่างของคุณป้าฟองจันทร์เนี่ยถูกส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรแล้วก็มอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปแสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับ